ส่วนเรื่องนี้การทำงานของตำรวจตอนนี้ต้องบอกว่า
ข้มข้นมากกับการกวาดล้างยาเสพติดนะคะ
มีหลายรายหลายคดีทีเดียว

บรรจุซองพลาสติกเยอะเลยแล้วซ่อนในกระสอบ
วางไว้ท้ายรถยนต์เจ็ดที่นั่ง
แพ็คมาอย่างดีค่ะตำรวจสืบสวนหนองคายตรวจยึดได้
ก็ไปบุกชาร์จจับกลุ่มผู้หญิงคนหนึ่ง
คือนางสาวพาซินีอายุ สามสิบหก ปีเป็นชาวสมุทรสาคร
พร้อมกับรถยนต์คันนี้ค่ะนะคะ
ตอนที่อยู่ในปั๊มริมถนนมิตรภาพหนองคายอุดรธานี
ผู้ถูกจับกลุ่มเนี่ยบอกว่ามากับแฟนนุ่ม
ซึ่งฝ่ายชายเนี่ยได้รับจ้างมา ห้าหมื่น บาทให้มารับของกลางที่หนองคาย

แฟนก็เลี้ยวรถเข้าปั๊มบอกว่าขอเข้าห้องน้ำ
แล้วไม่กลับมาอีกเลยค่ะหายไปเลย
จนตำรวจตามมาจับตอนนั้นเธออยู่บนรถคนเดียว
ก่อนหน้านี้แฟนขนยามาสี่ครั้ง
จนสุดท้ายเธอเนี่ยถูกจับแทนค่ะ

นี่คือสิ่งที่ตำรวจแบบตะลึง
เพราะรถคันนี้หลุดลอดเบาะแสการจับกลุ่มมา
รอดหูรอดตาไปเพราะเขาใช้วิธีนี้

ป้ายทะเบียนนะคะที่เป็นรีโมทกดเปลี่ยน
ป้ายทะเบียนรถได้พอผ่านด่านปุ๊บกดพลิก
นี่ค่ะตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งไปตรวจสอบ

ก็ต้องบอกว่าตำรวจก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ
เจ้าของรถคันนี้เป็นเครือข่ายยาเสพติดค่ะ
ก็ไปตรวจค้นบ้านพักที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี

ไอซ์ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กิโลกรัม เฮโรอีน หนึ่งร้อยยี่สิบ แท่ง
เคตามีน เก้าสิบเจ็ด กิโลกรัม ปืนอีก สาม กระบอก ห้าสิบห้า ล้านค่ะ มูลค่า มูลค่ารวม
โฆษกองบัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่า
เจ้าของรถเนี่ยคือนายกิตติศักดิ์นะคะ
กับพวกสามคนตะเวนใช้รถส่งยาเสพติดให้ลูกค้าในกรุงเทพกับนนทบุรี
แล้วหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มแบบนี้ค่ะ
รับของเสร็จพลิกทะเบียนเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ

โอ้โห เพราะฉะนั้นตอนนี้ตำรวจรู้เรื่องนี้แล้วนะคะ ฮะ

ให้สังเกตลักษณะป้ายทะเบียนที่ผิดปกติ
ตำรวจรู้แล้วด้วยว่ารถที่ผิดปกติเป็นยังไง
มันจะหนาแล้วตัวป้ายมันจะขยับหมุนพลิกได้
เพราะฉะนั้นเจอรถต้องสงสัยไม่หลุดรอดแน่นะคะ
ตำรวจก็จะตรวจสอบป้ายทะเบียนด้วย

ตำรวจปราบปรามยาเสพติดไปจับยาบ้าล็อตใหญ่สองคดีติดเลยค่ะ

คดีแรกตำรวจนั่งตรวจของกลาง
ก็ต้องนั่งแบบนี้เลยไม่ไหวยืนไม่ไหวเพราะมันเยอะ
ต่อมาเป็นแพร่ได้เลยนะคะสี่ล้านเมตรนะคะนะคะ
ยึดได้จับผู้ต้องหาได้สามคนเอารถสองคัน
สกัดได้ที่ปั๊มน้ำมันปตทสาขาบรบือมหาสารคาม
อีกคดีหนึ่งจับผู้ต้องหาสองคนยาบ้าสิบหกกระสอบหกล้านเมตร
กำลังลำเลียงมาติดไฟแดงธวัฒน์บุรีที่จังหวัดร้อยเอ็ด
อันนี้ขนมาจากเพื่อนบ้านนะคะประเทศเพื่อนบ้านผ่านจังหวัดนครพนม
กำลังจะนำไปส่งให้ลูกค้าที่ พื้นที่ชั้นในของภาคอีสาน
ก็จับได้อีกเช่นเดียวกันนะคะ
ท่านผบตรสั่งกำชับให้ทุกหน่วยปราบปรามในเชิงรุกนะคะ
จับกลุ่มเครือขายยาเสพติดพร้อมอาวุธปืนทั้งหมด
แล้วให้รายงานผลการปฏิบัติงานแบบวันต่อวัน
เพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยโอ้โหยิ่งจับยิ่งเจอค่ะ
เยอะจริงๆนะคะในแต่ละล็อตนะคะ